มาดูเรื่องที่ดีๆต่อใจเราบ้าง ปรบมือจริงๆค่ะ นี่ปรบมือเลย
ผู้พิทักษ์สันติราชรับใช้ประชาชนชื่นชมมากเลยเพราะอะไร
พี่ตำรวจท่านนี้อุ้มน้องคนหนึ่งค่ะอายุเจ็ดขวบเท่านั้น
ประสบอุบัติเหตุอุ้มไปส่งโรงพยาบาล ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องเล่าถ้าไม่เล่าเดี๋ยวจะไม่รู้ความ
แต่เห็นไหมฮะตำรวจอุ้มเด็กอยู่ในอ้อมแกะนะอ้อมกอดนะ
มีภาพนิ่งใช่ไหมฮะภาพนิ่งที่เห็นตำรวจเขาอุ้มที่เขามีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมากมายเลยนะครับ
นี่คือภาพต้นเรื่อง ภาพเดียวเท่านั้น ครับ เนี่ย ใช่ ภาพนี้บอกทุกสิ่ง
แล้วมีคนเอาไปโพสต์ลงไว้นะคะก็เนี่ยค่ะแคปชั่นที่เขาระบุไว้คือ
เช้านี้มีมอเตอร์ไซค์ล้มน้องคนนี้เจ็บเห็นแล้วทำให้ยิ้มได้จากความน่ารักของพี่ตำรวจ
ที่อุ้มน้องไปส่งโรงพยาบาล เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าทำไมถึงมีภาพเดียวแล้วแชร์กันไป
แต่คนเข้าไปคอมเมนต์มหาศาลนะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือภาพตำรวจ
นายหนึ่งอุ้มเด็กนักเรียนชายอายุเพียงแค่เจ็ดขวบนะคะเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยของโรงพยาบาลนำรถเข็นซึ่งเป็นรถนอน ครับ
มารับแล้วพาตัวน้องเข้าไปด้านในโรงพยาบาลค่ะหลังจากนั้นพี่ตำรวจก็เดินออกมาอำนวยการจราจรต่อค่ะ
แล้วนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพังงาค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะครับขอเอ่ยชื่อได้ไหมคะคุณ ได้สิฮะต้องเอ่ยฮะ
พี่ตำรวจนายนี้ชัดเลยร้อยตำรวจเอกนรงฤทธิ์มาลาแวจันทร์
เป็นรองสารวัตรจราจรที่สภ.เมืองพังงาตอนนี้ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์
ตำรวจน้ำใจงามฮะช่วยเด็กรถล้มแล้วอุ้มไปเองเลย ใช่ค่ะ
ส่วนเจ้าของโพสต์ล่ะคะคุณจีราพรบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านเป็ดย่างอยู่ตรงนั้น
เธอกำลังเปิดร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนั่นแหละเห็นมอเตอร์ไซค์ลื่นล้นน้ำฝนที่มันตกลงมาถนนลื่น
ก็เห็นว่ามีคนเจ็บสองคนผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนขี่นะแล้วน้องนักเรียนด้วยอู้ยังเล็กอยู่เลย

ใช่ค่ะส่วนพี่ตำรวจจริงเขาออกมาอำนวยความสะดวกการจราจรไงคุณ
ก็เลยรีบอุ้มน้องเนี่ยไปส่งตรงโรงพยาบาลทันทีเธอเลยตัดสินใจถ่ายภาพแล้วโพสต์
ตั้งใจว่าจะถ่ายวีดีโอนะแต่กดไปกดมาแล้วก็ติดลูกค้าอยู่ด้วย
ถ่ายภาพได้แค่ภาพนี้ภาพเดียว
ก็เลยเอาโพสต์แล้วก็มีการแชร์เรื่องราวนะฮะ
ฟังเสียงเธอค่ะ เรารู้สึกว่า คือตอนแรกยิ้มก่อน ยิ้มก่อนว่าเออตำรวจเขาน่ารักนะเป็นห่วงเด็กอะไรเงี้ยยิ้มยิ้มแทนแม่เขาก่อน
อ้าวทีนี้อยากจะเห็นตัวเป็นๆของพี่ตำรวจท่านนี้ ครับ
ร้อยตำรวจเอกนรงฤทธิ์ค่ะตำรวจที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
ท่านบอกว่ายังไงบอกตอนปฏิบัติหน้าที่ผมเห็นแล้วแหละ
มีรถมีอุบัติเหตุลื่นล้มต่อหน้าต่อตา
แล้วเด็กเจ็บที่ขานะก็เลยประสานทางโรงพยาบาลนะคะ
เตรียมตัวรับตัวเด็กก็ระหว่างรอ
โอ้โหเด็กเจ็บปวดมากโรงพยาบาลห่างออกไปอีกอะคุณ
แล้วก็ตำรวจจราจรนะท่านนี้กับเพื่อนเนี่ย
ต้องวิ่งสองฝั่งถนนเพราะอะไรอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

อีกฝั่งก็เกิดอุบัติเหตุมีคนเจ็บเยอะกว่า
ฝั่งของเด็กก็เกิดอุบัติเหตุนะว่าขี่จักรยานยนต์รถล้ม
ผู้ปกครองก็บาดเจ็บส่วนตัวเด็กเจ็บขา
เอาล่ะตำรวจวิ่งไปวิ่งมาแล้วเห็นว่ารถกู้ภัยแล้วก็ตรงนั้นมันรถติดการจราจรในช่วงเช้า
มันติดมากนะครับกู้ภัยมารับได้ฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งเนี่ย
ถ้าจะปล่อยให้เด็กรอเดี๋ยวเด็กเจ็บผมเห็นโรงพยาบาลอยู่ห่างไปสามร้อยเมตรผมอุ้มเองเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจมากมีคนชื่นชมค่ะครับ
ฝนตกถนนลื่น ก็ได้ยินเสียงรถ ถลายลื่นก็ เห็นเห็นตรงตำตาเลยครับก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
ลึกๆก็มีความภูมิใจครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นเรื่องปกติมากกว่าเกี่ยวกับในการปฏิบัติหน้าที่ทุกวันซึ่งเราจราจรเนี่ยต้องต้องเจออยู่แล้วครับก็เลย ก็เลยพยายามก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็คือทำตามหน้าที่มากกว่าครับ
ตอนทำไปก็คือพยายามเร่งรีบที่จะเอาเด็กไป ไปให้ถึงมือมือหมอครับเพราะว่าเด็กเด็กมันประมาณเจ็ดขวบแล้วก็เขาก็มีอาการเจ็บก็เลยไม่ได้ก็เลย รีบช่วยเหลือมากกว่าครับ
นี่ค่ะชื่นชมจริงค่ะ
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้อะไรกับคำชื่นชมมากนะเพราะมันเป็นเรื่องปกติ ที่ผมต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ต้องช่วยเหลือประชาชนค่ะ